เสียงคลื่นเลย คุณป้าเนี่ยแกทอเสื่ออยู่ในบ้านได้ยินเสียง คลื่นบนหลังคา เออ ค่ะ
อะไรวะ เอออะไรอะ
นี่แหละ สนุกคนจุด แต่ว่าลำบากคนอื่นฮะ
เพราะว่าบ้างไฟที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เวลามันตกอะ
มันไม่มีใครรู้ว่าไปตกที่ไหน อ๋อเออปกติเราก็ดูแบบเย่
บ้างไฟขึ้นแล้ว บ้างไฟคือเขาก็เหมือนเป็นอะไรนะ
อยากให้ฝนตก ต้องตามฤดูกาลใช่ไหม ใช่ ใช่ค่ะ
มันตกจริงฮะไปตกใส่หลังคาบ้านคนอื่นเขาคุณผู้ชมนี่เป็นรูเลย
นี่บ้านของป้าอาพรศรีทองอายุหกสิบสองปีอยู่บ้านเลขที่สิบสองหมู่ห้า
อำเภอหนองฮีที่บ้างไฟเนี่ยตกจนทะลุแบบนี้
ป้าอาพรบอกตอนนั้นน่ะป้าเนี่ยนะทอเสืออยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงหนึ่งคลื่นบนหลังคานี่ยืนอยู่หน้าบ้านเลย
ป้านี่ก็เดินออกมาโอ้โหเห็นบ้างไฟตกอยู่หลังคาบ้าน
มันแตกเลยนะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะป้าชี้เลยหน้ามุ้ยเลยเนี่ย
เออเซ็งแหละเป็นผม ผมก็เซ็ง ป้า เออเซ็งสิ อืมโอ้โหนี่
แล้วก็มีบ้างไฟตกใส่บ้านอีกสองหลังในหมู่บ้านเดียวกันกับป้าอาพรนี่แหละนะ
ที่ทุกข์กว่านั้นคุณผู้ชมพอตกกลางคืนเนี่ยแม่ไม่รู้ว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของบ้างไฟหรือเปล่า
ฝนตกหนักทำยังไงล่ะหลังคา แบบนี้ น้ำฝนไหลเข้าบ้านครับโอ้ โห ครับ
ต้องหาภาชนะเนี่ยมารองรับน้ำฝนนี่ฮะชี้ ให้ดูเลย ค่ะ โอ้โฮ
ก็รองรับน้ำฝนไปติ๋งติ๋งติ๋งถ้าตกหนักหน่อยก็คลือลงมา
ก็รองรับน้ำฝนจนกว่าฝนจะหยุดตกทุกคนในบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน
ตั้งแต่เกิดเหตุก็คือเย็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
มาเช้าวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม ยังไม่มีใครมาแสดงตัว
มาแสดงความรับผิดชอบครับแต่แค่มีการประสานมาจากผู้นำชุมชนในพื้นที่ว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าป้าป้าอภรเดี๋ยวหน่วยงานประกันภัยจะมาดูแลเรื่องค่าเสียหาย
โดยการติดต่อประสานของกำนันตำบลหนองฮีครับในนามคณะกรรมการจัดงานบุญบั้งไฟนี่แหละ
ตอนนี้ก็ต้องให้บริษัทประกันเข้ามาดูแลซ่อมแซมหลังคาบ้านที่มันชำรุดอย่างเร่งด่วนเลยเพราะว่า
ช่วงนี้ฝนเริ่มมาแล้วไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง มีพายุแล้วด้วยเดี๋ยวมันยิ่งเดือดร้อนครับ ใช่